แก่นนะมีผู้ปกครองของเด็กหญิงที่ได้รับความเสียหายนะฮะ

ถูกเจ้าอาวาสวัดดังแห่งหนึ่ง

หลอกให้พวกเธอนะฮะคือเธอมากับเพื่อนนะฮะแล้วก็ใส่กระโปรง
หลอกให้พวกเธอปีนขึ้นไป

ขึ้นไปลงข้อความอะไรในพระธาตุสิ
แล้วการขึ้นไปมันต้องปีนอยู่ในลักษณะสูง

ถือมือถือทำเหมือนสายไปสายมา
ก็คือแอบถ่ายใต้กระโปรงของนักเรียน
คุณเสื่อมไหมล่ะนะฮะ

ก็เอาตัวเด็กนักเรียนที่ได้รับความเสียหาย
ไปแจ้งความเลยนะฮะนี่เป็นส่วนหนึ่งของคลิปวีดีโอ
จากโทรศัพท์มือถือของพระอธิการธนชัยกิติคุตโต
หรือว่าพระอาจารย์เล็กอายุสี่สิบแปดปี
เจ้าอาวาสวัดสามัคคีพัฒนาบราม
ที่พยายามบันทึกภาพใต้กระโปรง

เห็นแก้มก้นเห็นขาอ่อน
ของนักเรียนหญิงชั้นมสี่อายุสิบหกปีรายหนึ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดเลยนะฮะ
เมื่อบ่ายของวันที่ แปด สิงหาคมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ
นางสาวนิดนักเรียนที่เสียหายเปิดเผยบอกว่า

ก็เธอได้ไปทำบุญที่วัดกับเพื่อน
แล้วก็ทีนี้พอไปที่วัดเสร็จ
ก็ไปกราบไหว้สักการะพระแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัดนะครับ
และปรากฏว่าหลังจากที่ให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้ว

พระอาจารย์ท่านนี้คือพระอาจารย์เล็ก
พอพระอาจารย์เล็กมาเจอเด็ก

แนะนำให้เด็ก ไปขัดเทียนไปเขียนแผ่นจารึก

ซึ่งตรงนั้นมันมีลักษณะสูง

ก็บอกให้น้องนักเรียนผู้เสียหายคนนี้
อยู่คนเดียวขัดเทียนคนเดียว

เหมือนกับพระอาจารย์ก็จะให้เพื่อนผู้ชายออกไปด้านนอก

เวลาที่แบบไปขัดพวกน้ำตาเทียนที่มีคนมาไหว้ออก

ขึ้นไปนิดนึงมันเป็นลักษณะที่สูงไง
ยืนทางขาลูกสาวก็ทำตาม
คือผู้ปกครองของเด็กหญิงคนนี้ที่พาไปแจ้งความ

และตัวนางสาวนิดนามสมมุตินักเรียนหญิงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
ก็บอกตอนนั้นหนูก็ทำตามนะคะ
แล้วก็พระอาจารย์เล็กยืนอยู่ด้านหลังตลอดเลย

เห็นว่าพระอาจารย์เล็กใช้มือถือเหมือนถ่ายสาดไปสาดมาสอดถ่ายใต้กระโปรง
ทีนี้ครับตัวเธอเลยสงสัยกลับมาบอกผู้ปกครอง
ผู้ปกครองก็เลยเนี่ยนะฮะพาตัวน้องนักเรียนพาตัวลูกสาวเนี่ย
ประสานกับตำรวจเข้าตรวจสอบ
แล้วก็ไปเจอพระอาจารย์เล็กจริง
นายชัยนามสมมุติพ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายบอกว่า
ผมต้องการให้ทางตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
รวมถึงต้องการให้ศึกขาดจากความเป็นพระ
หากยังปล่อยไว้ให้เป็นถึงเจ้าอาวาสอยู่อีก
อาจจะมีเหยื่อรายอื่นที่หลงเข้าไปทำบุญ
แล้วก็ถูกล่อลวงถูกหลอกถูกกระทำไม่เหมาะสมอะไรแบบนี้อีกนะครับ
โดยภายหลังจากตำรวจรับแจ้งความชุดสืบสวนก็ได้ไปติดตามตัวนะคุณนะ
ไปตามเจ้าอาวาสหรือว่าพระอาจารย์เล็ก
พระอธิการธนชัยมาสอบปากคำที่โรงพัก
โดยพระอาจารย์เล็กบอกว่าไงรู้ไหมคุณ
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาเพื่อการอนาจารย์
เพียงแต่ต้องการนำไปให้เพื่อนดูว่าแต่งกายไม่เหมาะสม
เวลาเข้าวัดแบบนี้ พระอาจารย์เล็กอ้างแบบนี้
หลังจากถ่ายเสร็จก็ไม่ได้เอามาเปิดดูอะไรเลย
แล้วก็ไม่รู้ว่าการถ่ายอะไรแบบนี้มันผิดอาญาตามกฎหมาย
ส่วนการเห็นโคนขาการเห็นก้นของนักเรียนหญิงดังกล่าว

ถือว่าเป็นการฝึกจิตว่าสามารถระงับกิเลสได้หรือไม่
ซึ่งก็สามารถระงับได้แล้วก็ลบคลิปดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้ว

สุดท้ายก็ไปลงเอยกันที่บอกว่า
เป็นการกระทำที่รู้เท่าไม่ถึงการ

เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจดูโทรศัพท์มือถือของพระอาจารย์เล็ก
แล้วก็สามารถกู้มาได้นะกู้คลิปดังกล่าวขึ้นมาได้
อย่างที่เห็นเนี่ยเราก็ให้คุณผู้ชมดูแค่บางส่วนเท่านั้นเอง
เพราะว่าส่วนอื่นมันเห็นแก้มก้นเห็นขาอ่อนของเด็กนักเรียน
เอาจริงตอนเปิดในอัลบั้มรูปภาพอัลบั้มวีดีโอ

แต่ว่าที่ได้มาแล้วมาเป็นข่าวเพราะไปกู้คืนมาไง
ใช่นะครับเบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหากระทำ
ผู้อื่นได้รับความอับอายเดือดร้อนรำคาญ
แจ้งข้อหากระทำการอนาจารย์แก่บุคคลอายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี
และกระทำการให้ผู้อื่นได้รับความอับอาย
โทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาท
ส่วนเรื่องของการให้ศึกขาดจากพระ
ตอนนี้มีการเตรียมประสานเจ้าคณะอำเภอ
เพื่อหาบรือว่าการกระทำแบบนี้
สมควรให้ลาศิกขาจากการเป็นพระพิสุสงฆ์
หรือไม่อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนะ
เรื่องของคดีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดชุมแพรในวันนี้แหละฮะ
ก็เป็นเรื่องที่แบบโอ้โหคนติดตามข่าวบอก

นะ ใช่โอ้

ล่าสุดนายสำรานรัตนพันธ์
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยว่าเตรียมนำพระอธิการธนชัย

ทำพิธีลาศิกขาบทที่วัดขามป้อม
ตำบลขัวเรียงอำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่น

ขณะที่ทางตำรวจก็ควบคุมตัวพระอาจารย์เล็ก

ว่าเคยไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก

แล้วก็เตรียมสรุปสำนวนส่งฟ้องศาล
จังหวัดชุมแพรดำเนินคดีในข้อหาต่างนะฮะ
นี่บวชมา ยี่สิบสี่ ปี
ใช้วิธีการฝึกจิตด้วยวิธีนี้
อยากรู้ว่าจะมั่นคงจะหนักแน่นต่อกิเลสหรือเปล่า
พอมองเห็นเราฝึกจิตได้อย่างนี้เหรอ?

ใช่ค่ะแบบนี้ก็ต้องศึกขาดจากความเป็นพระนะคะ